เรื่องขององค์ชายจุ้ยนะโอ้โหชื่อนี้นะ
ค่ะ อันนี้ชาวบ้านเขาเรียกขานนะครับ
องค์ชายจุ้ยคนเร่ร่อนที่ไปแทงพ่อค้ากระเพาะปลาเสียชีวิตในตรอกเขียงหมูซอยตากสินสี่ฮะ
ตอนนี้จับได้แล้วนะครับจับได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะรายงานความคืบหน้าให้นะครับ
จับได้ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงเอาย้อนไปดูก่อนนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นค่ำวันเสาร์ที่สิบสองกันยายนนะครับ
คนร้ายก็คือนายภูมิพัฒน์พาธีรัฐอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ชาวชุมชนแถวนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าองค์ชายจุ้ย
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงแล้วชื่อเล่นชื่อจุ้ยค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นครอบครัวชาวจีนก่อนหน้านี้มีฐานะค่อนข้างจะมีเงินมีทอง
แต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับเขาก็เหลือตัวคนเดียวแล้วเขาก็เลยเหมือนกับเป็นฉายาไง
ว่าเคยมีสตังค์เคยร่ำเคยรวยเป็นองค์ชายเลย
เหมือนพวกหนังกำลังภายในประมาณอย่างนั้นนะครับ
แต่เอาเป็นว่านายภูมิพัฒน์เนี่ยหรือว่าในจุ้ยเนี่ยนะที่เป็นชายเร่ร่อนในตรอกเขียงหมูซอยตากศิลป์สี่นะครับ
ไปก่อเหตุใช้มีดแทงพ่อค้ากระเพาะปลาจนเสียชีวิต
นะฮะพนักงานสอบสวนสนบางยี่เรือก็ออกหมายจับเอาไว้ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตั้งแต่เกิดเหตุนี้ก็หนีไปนะฮะค่ำสิบสองกันยายนวันเสาร์นะครับ
วันนี้จับได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรารายงานให้ท่านแน่จับได้ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
ย้อนไปดูก่อนนะครับวันนี้คุณนัทพลเรียบสันเทีย ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปตรอกเขียงหมูนะครับเพื่อจะไปดูว่าเออตกลงแล้วเรื่องราวต่างต่างเนี่ย
มันเป็นยังไงแล้วตอนที่หลบหนีอยู่เนี่ยน่าจะไปทางไหนแบบไหนนะครับ
ได้ไปคุยกับนายมณัฐตึ้งสมบูรณ์นะฮะอายุสี่สิบเก้าปีเป็นเพื่อนของนายจุ้ยนะครับ
ในจุ้ยชื่อจริงนะครับ ซึ่งก็คือนายภูมิพัฒน์พาธีรัตน์นะฮะอายุ สี่สิบสี่
ซึ่งนายมณัฐนี่เป็นเพื่อนของผู้ตายนะฮะขออภัยเป็นเพื่อนของผู้ตายนะครับ
นายมณัฐเนี่ยเป็นเพื่อนของนายวีรศักดิ์ทองมากพ่อค้าขายกระเพาะปลานะครับ
ที่ถูกแทงเสียชีวิตนายมณัฐบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเสาร์สิบสองกันยายน
เห็นว่าในจุ้ยเนี่ย วิ่งหนีไปทางท้ายตรอกเขียงหมู
จากนั้นก็วิ่ง ไปทางถนนเลียบทางรถไฟบริเวณสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่
แล้วก็ขึ้นรถเมย์หลบหนีไป นะฮะ คนขวานี่นะฮะ
คนขวาคือในจุ้ยค่ะก็คือผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะคะสักเต็มแขนสองข้างเลยค่ะ
ที่หลบหนีไป แต่ตอนนี้จับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
แต่นี่คือเพื่อนของผู้ตายที่เล่าให้เราฟังว่าเนี่ยเห็นวิ่งไปแบบนี้แบบนี้
ตอนนั้นเนี่ยคนในชุมชนนะครับ ก็พยายามไล่ตามแล้วแต่ไม่ทันนะครับ
คนในชุมชนเนี่ยได้รวมตัวกันนะครับให้วัยรุ่นที่มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ออกตามหาตามจุดต่าง
เพื่อไล่ล่าตัวในจุ้ยเพราะกังวลว่าหากตำรวจเนี่ยไล่ติดตามตัวแล้วเกิดมาไม่ทันเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวจะยิ่งหนีไปไกลมันจะตามตัวยากกว่าเดิมนะครับสุดท้ายก็โอ้โหไม่ทันฮะ
ไปไกลนะฮะข้อมูลที่ชาวบ้านสืบกันเองเนี่ยรู้ว่าในจุ้ยเนี่ยขึ้นรถไฟจากสถานีหัวลำโพงไปลงที่ชลบุรี
เพื่อจะไปหาพระที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ชนบุรีที่ในจุ้ยเคยบวชเรียนเพื่อจะไปขอเงินขอที่พักพิงนะ
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าทางวัดจะรู้ข่าวหรือเปล่า ก็เลยอยากแจ้งให้ทราบว่าหากวัดไหนนะครับในจุ้ยไปขอความช่วยเหลือขอให้รีบแจ้งตำรวจนะครับ
แล้วก็ระวังตัวกันด้วยเพราะไม่รู้ว่าจะคลุมคลั่งอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีก
เขาได้แต่พูดคำลอยของเขาอย่างเดียว
ว่าเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวเจอกันได้
เดี๋ยวใครแล้วแต่อย่าให้กูไว้นั่นนะกูฆ่าอยู่

ก็ตอนที่พวกผมนั่งนั่งคุยกันอยู่เป็นกลุ่มอะ

เรารู้ว่าแต่ก่อนมันก็เคยโดนพวกเราไอ้นั่นไป
มันก็มอง แล้วมันมีคนถามอะ
จุ้ยไปไหนแบบคนรู้จักกันอย่างเงี้ย
กูถือไม้เนี่ยเดี๋ยววันนี้กูจะแทงคน

เราก็ลองเดินไปตามเส้นทางที่ทาง เพื่อนของผู้ตายให้ข้อมูลนะครับ
ว่าคนร้ายเนี่ยเดินออกทางท้ายตรอก
แล้วก็ไปที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับ
แล้วทีมข่าวของเรานะฮะก็เปิดรูปของผู้ต้องหาให้กับชาวบ้านแถวนั้นดูนะครับ
ชาวบ้านที่ขายของอยู่ในระแวกนั้นนะครับ
สอบถามว่าเออเคยเห็นไหมผู้ชายคนนี้ลักษณะท่าทางแบบนี้
ชาวบ้านหลายคนบอกว่าอ๋อรู้จักฮะ
นายคนนี้นะครับนายภูมิพัฒน์เนี่ยนะครับ
เพราะว่าชอบเมาเดินถอดเสื้อพกมีดพกไม้เดินไปเดินมา
อยู่แถวถนนเรียบทางรถไฟอยู่บ่อย
ส่วนจุดที่นั่งตรงชาญชาลาสถานีเนี่ยอันนี้เป็นที่นั่งของผู้โดยสารเวลามารอรถ

แต่ที่นี่คือที่นอนของเขา อืม

หากวันไหนเมาเหล้ามาเนี่ยก็นอนอยู่แถวนี้นี่แหละ
ส่วนภรรยาของผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับ

ตัวคนร้ายได้เนี่ยนะครับที่วันนี้คุณนัทพงศ์ลงพื้นที่ไปเนี่ย
บอกว่าแค้นมากนะฮะที่ในจุ้ยเนี่ยมาฆ่าสามีเธอนะครับ

เมื่อวานหลังสวดศพสามีคืนแรกกลับมาที่บ้าน

เพราะว่าจังหวะที่กำลังจะหยิบยาดมในบ้านเนี่ยนะฮะ

กลิ่นมันต้องเป็นกลิ่นยาดมแบบหอมใช่ไหม

มันกลายเป็นกลิ่นบุหรี่นะครับ
ซึ่งสามีเนี่ยสูบบุหรี่นะครับ
นอกจากนี้นะครับเพื่อนบ้านหลายคนยังบอกว่า

ชาวบ้านบอกว่าเห็นสามีเธอไปยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าตรอก

เธอก็เลยพูดแล้วก็ให้สัญญากับสามีว่า
ไม่ต้องห่วงเธอจะเข้มแข็ง
จะส่งลูกเรียนให้สูงที่สุดนะครับ
ให้รับราชการตามที่สามีต้องการ
แล้วสัญญาว่าถ้าตำรวจตามจับตัวในจุ้ยได้เนี่ย
จะให้เอาตัวมากราบขอเข้ามาศพสามีให้ได้

นั่งดูดบุหรี่อยู่อันนี้ไฟแดงคุ้งเลยอย่างเงี้ยอ่า
พอน้อง พูดปุ๊บตอบชัดน้องอยู่

แต่คือเราส่งว่ายาดมกับกลิ่นที่เราดมอะ

ก็เลยว่าไม่แน่ใจเอาใหม่
อะ ก็เลยพูดว่าอะถ้ามา
ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นห่วงไม่ร้องไห้แล้ว
ลูกไม่ต้องเป็นห่วงพี่จะดูแลให้
ก็คือรับปากแล้วว่าจะดูแลลูกให้อย่างดี
แต่ขออย่างเดียวไปเอาให้ได้
เอามาให้มากราบศพมึงให้ได้
ขอแค่นี้จับมันให้ได้

นี่ฮะฟังจากภรรยาผู้ตายที่บอกกับคุณนัทพงศ์เนี่ย

ไปช่วยให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ก็แล้วกัน โอ้โหจับได้จริงๆนะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะคือเมื่อช่วงบ่ายสามโมงอะค่ะชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลแปด
ได้รับการประสานจากตำรวจสพบังละมุงบอกเจอตัวนะคะองค์ชายจุ้ยหรือในจุ้ยเนี่ยค่ะ
ไปเดินอยู่แถวแถววัดนี่ค่ะ ในจุ้ยนะคะ เดินอยู่แถววัด โอ้โห ครับ
ในอำเภอบางละมุงเจ้าหน้าที่นำหมายจับไปแสดงเลย
แล้วควบคุมตัวเลยนะคะ ก็ประสานชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลแปด ครับ
รับตัวไปสอนอบางยี่เรือเพื่อสอบปากคำนี่ค่ะสภาพในจุ้ย พอ ครับ
ไปถึงสอนอบางยี่เรือในจุ้ยยอมรับว่าหลังเกิดเหตุนั่งรถ
ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วก็ต่อไปที่วัดเนี้ย
ที่ไปเดินอยู่เนี่ยค่ะจนสุดท้ายโดนจับ
เขาบอกว่าที่ไปวัดก็เพราะว่าจะไปหาหลวงตาไปขอข้าวขอพักอาศัย
เพราะเคยบวชอยู่ที่วัดนี้เก้าพันศาเขาบอกแบบนี้นะ
สำหรับมูลเหตุค่ะในจุ้ยบอกว่ามาจากความแค้น
เพราะก่อนหน้านี้เคยถูกนายวิรสักผู้ตายกดขี่คมเหง
เวลาเดินไปไหนมาไหนในตรอกเขียงหมูเขาอ้างแบบนี้นะคะ ครับ
ก่อนเกิดเหตุห้าวันเขาเดินมาเจอนายวีรศักดิ์
ถูกนายวิรสักทำร้ายโดนต่อยโดนทุบโดนตีก็เลยแค้น
วันเกิดเหตุซื้อเหล้าขาวมาดื่มหน้าตรอกเขียงหมู
เห็นนายวีรศักดิ์เดินออกมาจากบ้านพอดีครับ
เลยตัดสินใจถือมีดไปแทงเลย อืม
จากนั้นเนี่ยถูกนายวิรสักต่อยแล้วก็โดนด่าด้วย
แต่นายวิรสักล้มลงตัวเองก็หนีด้วยความตกใจ
เขาอ้างแบบนี้นะคะในจุ้ยอ้างว่าคือไม่ได้แบบตั้งใจจะหลบหนีอะไร
ที่ไปที่อำเภอบางละมุงเนี่ยจะไปขอเงินหลวงตาที่เคยบวชให้
จะเอาเงินไปรักษาตัวเพราะว่าตัวเองเนี่ยป่วย
เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะเขาอ้างแบบนี้
แล้วบอกว่าที่ต้องไปนู่นไปถึงอำเภอบางละมุง
เพราะว่าสิทธิ์การรักษาของโรงพยาบาลอยู่ที่อำเภอบางละมุง
รับว่าติดยาบ้าค่ะก่อนก่อเหตุอ้างว่าไม่ได้เสพยาบ้าค่ะ
เมาจากการดื่มเหล้าขาวเท่านั้น
ก่อนนั้นเขาก็ พูดข่มผมไปหลายเที่ยวครับ ลักษณะยังไงคะ ผมลองแบบ
ตบผมมั่งต่อยผมมั่งผมก็เอามือมือกันไว้หลายที่ครับ อ๋อเวลาเจอหน้ากันเขาจะชอบรังแกเราประมาณนั้น ผมป่วยครับเนี่ย แล้วเรายังเสพยาอยู่หรือเปล่าคะ ครับ
ยอมยอมยอมรับครับเพราะผมมาตัดแผลมาครับ แล้วเราประกอบอาชีพอะไร?

สองปีกว่าครับผมป่วยอยู่ครับ
ยอมรับว่าเล่นครับ ไม่เล่นครับ แล้วแล้วตอนช่วงเกิดเหตุเราเล่นยาไหม
ไม่ได้เล่นหรอแล้วแล้วหลังก่อเหตุแล้วแล้วเราหลบหนีไปยังไงอะคะ ผมก็นั่งรถไปครับ
ไปด้วยมอสุรา
บันดาลโทษะครับเพราะเขาผมไม่ไหวครับ ไปผมกลัวเขาข่ม
นี่ก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของในจุ้ยผู้ต้องหานะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เราเล่าเรื่องนี้ไป

เขาเป็นพยานเขาก็ให้ข้อมูลอีกแบบ
เขาบอกว่าในจุ้ยคือไปข้างหลังนายวิรสัก

คือไปแทงเขาก่อนเลยลักษณะแบบนี้นะคะ

ก็ต้องคุมขังชั่วคราวเอาไว้ก่อน
ส่วนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องประเมินอีกรอบหนึ่ง

เพราะว่าคนในพื้นที่บอกเลยว่าในจุ้ยคนนี้
ก่อนจะมาก่อเหตุนี้ก็ชอบเดินกลางอยู่ในตรอกอยู่ในชุมชน
เดินไปถืออาวุธไปมาแกว่งอาวุธไปมา
ก็เป็นลักษณะที่คนในชุมชนเขาก็กลัวในจุ้ยอยู่แล้ว
ภรรยาบอกว่าอยากให้ไปกราบขอเข้ามาศพสามี